เอามาดูโลกออนไลน์นิดนึงแฮชแท็กมากันเพียบเลย
เมื่อช่วงเย็นนะคะ มีคนทวีตข้อความและติดแฮชแท็กกกตมีไว้ทำไมสี่แสนกว่าครั้งนะ
หลายคนก็จะเข้าไปคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าดูเหมือนเร่งจังเลย
แล้วดูเหมือนวันเวลาในการส่งเรื่องแหมช่างเลือกวันส่งเรื่อง
ก่อนโหวตเลือกนายกวันเดียวเอง คนดังหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะ
คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตร โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสั้น
โดยข้อความระบุว่านี่ค่ะ กรรมการแก่นอะไรก็ไม่รู้จุดๆนะคะ
ก็คนแชร์กันเยอะมากนะคะ ไหมไทยหัวใจศิลป์นักร้องลูกทุ่งหมอลำชายที่มีชื่อเสียงแล้วเขาก็ติดตามสถานการณ์การเมืองอยู่เยอะพอสมควร
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่ากกตเจอกันแน่ แล้วจะให้เลือกตั้งทำไมเนี่ย
ถ้ามีม็อบนั่นหนึ่งในนั้นจะมีผมอยู่ด้วย มิ้วขออ่านบางคำก็แล้วกันนะคะ
นอกจากนี้ก็มีข้อความในลักษณะที่ว่ามันตลกตรงไหนรู้ไหมมาดำเนินคดีเรื่องพิธาถือหุ้นว่าขาดคุณสมบัติสส
แต่ก็ปล่อยเขาเป็นสอสอมาสี่ปีแล้ว จุดจุดจุด
ทีนี้ค่ะมีข้อความอีกพิกัดไหนโปรดแจ้งด้วยครับพร้อมบวก
หลายข้อความนะคะอย่างคุณอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชน

บอกว่ามากรทมสิมาลงถนนอะไรแบบนี้นะคะ